คุณผู้ชมครับผลจากการเติบโตของอินเทอร์เน็ตรวมทั้งสื่อโซเชียล
ทำให้ตอนนี้แบรนด์ต่างครับนำสินค้าไปโฆษณาที่สื่อโซเชียล
มากกว่าสื่อดั้งเดิมอย่างหนังสือพิมพ์แล้วนะครับ
และถึงแม้สื่อทีวีจะมีคนดูน้อยลงแต่ว่ายังคงเป็นสื่อหลักอยู่
สำหรับคนชมที่เป็นคนต่างจังหวัดครับ
ด้านพฤติกรรมของการบริโภคสื่อและก็สื่อสารต่อแบรนด์สินค้า
โดยสุ่มกลุ่มตัวอย่าง สี่พัน ราย ที่ใช้เป็นตัวแทนแสดงผลของผู้บริโภค ยี่สิบสาม ล้านครัวเรือนในประเทศไทยครับ
โดยการเข้าถึงสื่อของผู้บริโภคที่จับจ่ายสินค้าเป็นประจำปีนี้ยังคงเป็นโทรทัศน์อยู่นะครับ
เป็นหลักกว่าร้อยละเก้าสิบแปด เพิ่มขึ้นจากปีก่อนรามร้อยละเก้าสิบเจ็ด
วิทยุนั้นลดลงเล็กน้อยครับจากร้อยละหกสิบแปดเหลือร้อยละหกสิบเจ็ดครับ
ส่วนหนังสือพิมพ์ลดลงจากร้อยละหกสิบสามเป็นร้อยละห้าสิบสาม
นิตยสารลดลงจากร้อยละสามสิบแปดเหลือร้อยละสามสิบสอง
ส่วนอินเทอร์เน็ตนะครับเพิ่มขึ้นจากร้อยละสี่สิบหกเป็นร้อยละห้าสิบเก้า
โดยผ่านช่องทางสมาร์ทโฟนรองลงมาก็เป็นคอมพิวเตอร์แล้วก็แท็บเล็ตครับ
แม้ว่าในเวลาการรับชมจะน้อยลงโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ชนบท
ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยยังคงรับชมทีวีมากที่สุด

เพราะฉะนั้นสื่อตรงนี้น่าจะมีอะไรที่โตไปได้อีกในอนาคตเรื่อยนะครับ
สำหรับสถานการณ์สื่ออินเทอร์เน็ตยังมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยปัจจุบันคนไทยกว่าร้อยละหกสิบของกลุ่มตัวอย่างใช้งานอินเทอร์เน็ตเป็นประจำเพิ่มขึ้น สาม ล้านครัวเรือนจากปีที่แล้ว
โดยใช้งานอินเทอร์เน็ตและก็โซเชียลมีเดียเฉลี่ย สามจุดแปด ชั่วโมงต่อวันครับ
ส่งผลให้เจ้าของสินค้าหันไปลงทุนในสื่อนี้เพิ่มขึ้นทุกปี
เม็ดเงินโฆษณาและก็การพัฒนาช่องทางการขายรวมไปทั้งการทำการตลาดผ่านทางออนไลน์
ทำให้คนไทยจับจ่ายซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์มากขึ้น
ตรงกันข้ามกับสื่อนิตยสารและก็สื่อสิ่งพิมพ์ที่แนวโน้มการบริโภคลดลงอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีเงินโฆษณาในสื่อดังกล่าวน้อยลงตามไปด้วยครับ